นครราชสีมานะครับท่านผู้ชมครับคือที่นี่ก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำท่วมอยู่เหมือนกันนะฮะมีฝายกลางทุ่งนาแห่งหนึ่งนะครับสองพี่น้องเนี่ยไปเล่นน้ำกันนะครับแล้วฝ่ายผู้ที่เป็นน้องนะครับพลัดตกลงไปนะเหมือนกับรองเท้าเนี่ยมันหลุดลอยไปก่อนพยายามจะไปเก็บรองเท้านะครับพี่ชายอายุสิบสามนะฮะก็ลงไปช่วยน้อง ผลักน้องขึ้นฝั่งมาได้แต่ว่าตัวเองเนี่ยจมหายไปนะครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ นี่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งสิบกว่านายนะครับ
ก็ดำน้ำนะเอาเชือกเนี่ยโรยตัวไปค้นหาเด็กชายชูศักดิ์อายุสิบสามปี
ตรงนี้เป็นฝ่ายกั้นน้ำกลางทุ่งนานะครับอยู่ใกล้หมู่บ้านลำห้วยทะลุ
ตำบลลุงประดูกอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงก็งมร่างของเด็กขึ้นมาได้
คือน้องชูศักดิ์เนี่ยจมอยู่ในน้ำลึกสองเมตรกว่านะครับกระแสน้ำ
ไหลแรงด้วยนะฮะ คือนี่ฮะชาวโม่งชาวบ้านก็มาดูกัน
เต็มเลยนะครับ คือมีคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นชาวบ้านใน
พื้นที่บอกว่าปกติเด็กในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะชอบไปเล่น
กันแถวสารากลางหมู่บ้านนี่นะฮะแต่เมื่อวานช่วงเย็นเย็น
ค่ำนะครับมีเด็กชายหญิงพี่น้องสองคนพากันไปเล่นที่
ฝ่ายกลางทุ่งนานะฮะมีน้ำด้วยนะครับเจ้าของนาก็เตือนบอกว่า
เข้าไปเล่นนะตรงนั้นเนี่ยคือระวังเดี๋ยวจะจมน้ำไปเล่น
ที่สารากลางหมู่บ้านดีกว่าคือเด็กอาจจะเล่นแล้วมีการโยน
รองเท้าเล่นกันแล้วรองเท้าของเด็กเนี่ยตกลงไปในน้ำ
เด็กที่เป็นคนเล็กเป็นน้องนะครับก็กระโดดลงไปเพื่อจะเก็บรองเท้า
ทีนี้ก็คงจะจมน้ำนะฮะพี่ชายก็คงกระโดดไปช่วยน้อง
แล้วก็ผลักร่างน้องเนี่ยขึ้นมาที่ฝั่งได้ส่วนตัวพี่ชายเด็กจมลงไปนะฮะ
น้ำมันแรงด้วยนะครับถูกน้ำเนี่ยจมดูดหายไปเลย
ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นกระแสน้ำไหลมาแรงมากนะฮะก็ไม่กล้าที่จะกระโดดลงไปเหมือนกัน
น้ำมันวนด้วยนะครับก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มานะฮะใช้เวลาอยู่ชั่วโมงนึงนะฮะ ค่ะ
ก็งมขึ้นมาน้องก็เสียชีวิตนะครับ